มากันสามคนเลยจากค่ายกันตนานั่นเองนะคะ
น้องอิงฟ้าน้องแบงค์แล้วก็น้องเกรสนั่นเองค่ะ
ฝากผลงานแล้วก็มาทักทายพี่ที่บันเทิงไทยรัฐของเราด้วยเนี่ย

นี่สามนักแสดงนะฮะแบงค์อิงฟ้าเกรส
เป็นตัวแทนมาทักทายบันเทิงไทยรัฐจากกันตนาเขานะคะ
ก็มาก็ไม่ต้องเมาส์อะไรมากมายนะคุณ
เพราะว่าเรื่องหัวใจเนี่ยพักเอาไว้ก่อน
เมาส์เรื่องละครดีกว่าเรื่องพิธีกรเรื่องเดินแบบ
เรื่องหัวใจเกรสเดอร์เฟสบอกว่าโสดจ้าเพิ่งเลิกกับแฟนนะคะ
เช่นเดียวกันกับน้องอิงฟ้าคุณแม่เนี่ยหวงนะคะ
ที่ฉันตามอินสตราแกรมน้องเขาอยู่ไปไหนมาไหนแพ็คคู่ตลอดนะคะ

ตบท้ายกันที่แบงค์เดอร์เฟสก็โสดเหมือนกัน
และที่สำคัญเขาบอกเลยว่าผมชอบผู้หญิงนะครับไม่ได้เป็นเกย์นะจ๊ะ
แต่ที่เห็นใส่ชุดวิคโตเรียซีเครตที่ผ่านมาเนี่ย
จะเป็นยังไงใช่แค่โชว์หรือความชอบส่วนตัวไปฟังทั้งสามคนเลยจ้า
หาเรื่อยจริงตอนนี้ก็ถือว่ายังโสดอยู่
อัปเดตใหม่นะคะโสดแล้วนะคะ

อันนี้ไม่ใช่ตอบแบบสวยนะคะแต่นี่เรื่องจริงค่ะ
น่าจะมีคนมาจีบเยอะนะคะ
ก็มีบ้างแต่ว่า

โสดมากครับโสดสนิทมากเลยฮะ

ยังไงฝากพี่แจ๊คช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
จริงแล้วแมนนะครับยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ
ติดต่องานแมนมา

เรื่องงานเนี่ยก็เดี๋ยวได้ติดตามผลงานของน้องกันอย่างแน่นอนนะคะ

ขายของกันเรียบร้อยแล้วโสดทุกคน
เออนะคะถ้าใครอยากจะขายขนมจีบเลยนะจ๊ะ